สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ สวัสดีเป็นการวันจันทร์ สวัสดีวันจันทร์
วันที่อากาศกรุงเทพดีสุดสุดใช่เฮ้ยแบบว่าไปหนองคายแบบไปอยู่ลาวนะน้อง
จะรู้ว่าพี่สามร้อยกว่า แบบว่าอุ่นแบบไม่เห็นอะไรเลย
กลางโขงกลางเขิงไม่เห็นเลยเลยคือฝุ่นล้วนล้วนอะ ทางอีสานก็ว่าเยอะแล้วนะคะ
พอไปเจอภาคเหนือนี่หนักหนาสาหัสมากเชียงรายเอ่ยเชียงใหม่เอ่ย
นี่คือต้องบอกเลยว่าค่าอันดับของอากาศโลกนี่คือติดอันดับอยู่ในหนึ่งสามหนึ่งสามตลอดเชียงใหม่นี่อยู่อันดับหนึ่งเลยนะคะ
เชียงรายก็เหมือนกันคือศูนย์ข้อมูลการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศหรือว่า
รายชั่วโมงนะคะพบสูงสุดอยู่ที่ตำบลปิงโค้งอำเภอเชียงดาวค่ะหกร้อยสามสิบสี่ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
ม่วงจนแบบ พี่เจอสามร้อยกว่าพี่ว่าหนักแล้วนะ นี่หกร้อยกว่าค่ะ
แสดงว่าที่พี่เจอหนักหนักนี้ภาคเหนือหนักกว่าใช่ไหม เหนือหนักมากจริงจริงช่วงนี้คือหนักมากจริงจริงค่ะ
แล้วก็เป็นเขตตัวเมืองเลยด้วยนะคะค่ะส่วนจุดอื่นอื่นในเขตเมืองอยู่ที่หนึ่งร้อยถึงสองร้อยค่ะ
โดยจังหวัดเชียงใหม่ยังครองอันดับหนึ่งเมืองมลพิษทางอากาศย่ำแย่ที่สุดในโลกติดต่อกันเป็นวันที่สามแล้วนะคะ
จากปริมาณฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เกินมาตรฐานหลายเท่าตัว คือมันไม่ใช่กระทบต่อการใช้ชีวิตของประชาชนอย่างเดียวค่ะ
มันส่งผลกระทบต่อสุขภาพของพระสงฆ์ พระสงฆ์สามเณรต่างๆที่ต้องเดินออกบิณฑบาตในช่วงเช้าอะค่ะ
ซึ่งล่าสุดนายมนเทียนคูคำ ก็ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเชียงใหม่เปิดเผยบอกว่ามีความห่วงใยมาก
มากแล้วก็อยากจะแจ้งเตือนไปยังทุกวัด ขอให้พระสงฆ์สามเณรดูแลสุขภาพด้วยแล้วก็ป้องกันตัวเองด้วยการสวมหน้ากากอนามัย
รวมไปถึงควรจะต้องพิจารณางดบิณฑบาตค่ะหากว่าสถานการณ์ฝุ่นควันเนี่ยยังไม่คลี่คลาย
ส่วนสถานการณ์ไฟป่า ตอนนี้ก็คือมีความรุนแรงมากขึ้นนะคะ
สำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศ หรือว่าจิสด้าเองเนี่ยก็มีการเผยภาพดาวเทียม
พบกับจุดความร้อน หรือว่าฮอตสปอตจากไฟป่าใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เรียกว่าหนาแน่น เต็มพื้นที่ภาคเหนือนะคะกว่า สี่พันหนึ่งร้อยสิบห้า จุด
ซึ่งในฝั่งประเทศเพื่อนบ้านก็พบกลุ่มฮอตสปอตในฝั่งเมียนมาเนี่ยค่ะ หนึ่งหมื่นห้าร้อยหกสิบสาม จุด ซึ่งมันก็ติดกัน บางทีลมมันพัดเกาะมาที่ประเทศไทยด้วย
ลาวเองก็เหมือนกันค่ะ เก้าพันหกร้อยห้าสิบสอง จุด โดยควันจาก ไฟป่าที่เกิดขึ้นจำนวนมากในประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยมันลอยเข้ามาปกคลุมภาคเหนือ นี่ไงเห็นไหมล่ะ

โดยเฉพาะภาคเหนือตอนบนอย่างอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะคะตอนนี้ถ้าไปดูเชียงรายเองเราจะเห็นเลยว่าแบบ มองอะไรไม่เห็นเลย
มันมันโอ้โหมองจากโรงแรมมาไม่เห็นอะไรเลยอะ

ลาวไปเจอที่เมียนหนักกว่าเยอะ

ก็กรุงเทพเราร้อยแปดสิบหกที่เราบอกว่าหนักแล้ว

ความปลอดภัยมันอยู่ที่ยี่สิบถึงสามสิบอันนั้นคือหายใจให้เต็มเต็มปอด
คือไม่เกินห้าสิบเลย เอาจริงๆ แล้วเนี่ยไม่เกินห้าสิบอะ
คิดดูว่าอยู่ที่ลาวเราเจอสามร้อยกว่าแต่วันนี้เชียงรายปลาไปหกร้อยกว่า
เชียงใหม่เชียง ใช่ เชียงใหม่หกร้อยกว่า
แล้วก็แบบว่าณวันนี้คนไทยของเราอะ
ไทยของเราน้อยนะคะแต่ประเทศเพื่อนบ้านเนื่องจากประเทศไทยของเราอะ
เป็นเซ็นเตอร์ตรงกลางเนี่ยมันเป็นอย่างนี้
แล้วช่วงนี้มันมีมันมีไฟป่าด้วยค่ะ
มีจุดไฟป่าค่อนข้างแบบหลายจุดทีเดียว
อย่างที่เราบอกประกาศกันไปบ่อยเนี่ยว่าพบจุดความร้อน
พบจุดความร้อนในหลายจุดเนี่ย

นี่แหละจุดความร้อน
เมื่อกี้เราเห็นบึงการก็ติดหลายจังหวัดเลยนะฮะตอนนี้

สถานการณ์ฝุ่นถ้าเป็นในกรุงเทพและปริมณฑล

แต่ถ้าเป็นวันที่สามเมษายนไปแล้วเนี่ย
พื้นที่กรุงเทพมหานครอาจจะได้รับผลกระทบจากฝุ่นละออง
แล้วก็พื้นที่อีกสิบเจ็ดจังหวัดภาคเหนือ
มีแนวโน้มที่ควรจะเฝ้าระวัง
ดังนั้นต้องดูอย่างกรุงเทพช่วงนี้โอเค

ต่างจังหวัดต้องยอมรับอากาศมันอบอะ

พูดถึงฝุ่นควัน

พลตำรวจตรีวิวัฒน์คำชำนาญ

การให้ปากคำในฐานะพยานคดีเว็บพนันออนไลน์

ดำเนินคดีกับนายชัยวัฒน์ขจรบุญถาวร

เบนเดมอนสามสิบเจ็ดปีเนี่ยนะฮะอืม
อดีตแฟนหนุ่มในข้อหาทำร้ายร่างกาย

เข้าไปให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเรามีเสียงดิวไหม

ความทั้งหมดอะค่ะที่ดิวได้ได้ได้ได้แจ้งไปก็

ลองไปถามคนอื่นที่เขาอยู่ในวงนี้เขาก็คงรู้กันหมดแหละมันก็
ประมาณนึงอะ ก็รู้สึกก็รู้สึกสบายใจขึ้น
แล้วก็ถามว่าถามว่าใน week week นั้นหลังจากที่พูดอะ
เราก็รู้สึกแย่ไปเลยนะอาทิตย์หนึ่ง
แต่มันก็เหมือนเป็นการทลาย ความรู้สึกบางอย่างที่มันมีอยู่ตลอดในใจ

ท่านผู้ชมฮะอย่างที่บอกดิวเขาให้ปากคำกับพนักงานสอบสวน

เขาบอกว่าตนเองเนี่ยเดินทางมาให้ข้อมูลเพิ่มเติม
ซึ่งไอ้ข้อมูลเหล่านี้ยังไม่ขอเปิดเผยรายละเอียด

อีกทั้งตัวเองก็ไม่ได้มีความถนัดทางด้านกฎหมาย
หากอยากรู้ความคืบหน้าของคดีก็ให้ไปถามเจ้าหน้าที่ตำรวจ
น่าจะดีกว่าน่าจะเป็นคนแถลงข่าวได้ดีกว่า
เขาก็ถามว่าทำไมถึงออกมาเปิดเผย

สิ่งหนึ่งที่นางความรู้สึกของนางคือตอนเนี้ย

และเรื่องความปลอดภัยตอนนี้ไม่ได้มีความกังวลแต่อย่างใด
เจ้าหน้าที่ให้การดูแลเขาเป็นอย่างดี
ดิวก็ใช้ชีวิตด้วยความมีสติ
แล้วก็ไม่ได้อยู่ไปอยู่กับความกลัว

ยืนยันว่าการออกมาเปิดเผยเรื่องราวเนี่ย
ไม่ได้มีผลกระทบต่อธุรกิจทางฝั่งสามี
ซึ่งบางคนก็ไปโฟกัสฝั่งสามีเขาว่า
ว่าสามีเขาทำอะไรถึงรวยอะไรขนาดนั้น

ไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับธุรกิจสามี
เพราะสามีตนทำธุรกิจถูกต้อง

การแจ้งความหรือดำเนินคดีกับเบนซ์เดมอน

ณตอนนี้อยู่ในระหว่างปรึกษากับทนายความ

ซึ่งยังไม่สามารถระบุได้ว่าจะเข้าไปแจ้งความวันไหน
หากมีความชัดเจนก็จะแจ้งให้ทราบภายหลังอีกครั้งหนึ่ง
พลตำรวจตรีวิวัฒน์ครับกล่าวว่า
ดิวอริสราเนี่ยยังให้การเหมือนเดิม

คือก่อนนี้จำได้ไหมที่ตำรวจเดินทางไปไต้หวันน่ะ

ตำรวจแน่นอนออกหมายจับเพิ่มเติม
ก็มีรายงานว่าภายหลังจากดิวให้สัมภาษณ์ทาง

แล้วก็เดินทางไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เพื่อพบกับพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์ทันทีฮะ
ซึ่งจริงต้องบอกผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็มีการบอกนะคะ
บอกว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาขอบคุณคุณดิวอริสรา
สำหรับเรื่องของเบาะแสสำคัญที่นำมาสู่การจับกลุ่มในครั้งนี้ด้วย
โดยทางพบตรเองค่ะเขาก็ฝากความชื่นชมไปยังคุณดิวด้วยนะคะ
แล้วก็ยืนยันบอกว่าในส่วนของเรื่องของความปลอดภัย
อันนี้ไม่ต้องกังวลอย่างที่คุณดิวเขาบอกไปแล้วว่า
ทางตำรวจท่านบอกอยู่แล้วว่าจะดูแลให้ใช่ไหมคะ
ก็มีการมอบหมายให้เจ้าหน้าที่ดูแลแล้วนะคะ
รวมไปถึงเน้นย้ำกำชับสั่งการให้คณะพนักงานสืบสวน
รวบรวมพยานหลักฐานข้อเท็จจริงต่างทั้งหมด
แล้วก็ทำสำนวนด้วยความรอบครอบให้แบบรัดกลุ่มนะคะ
เพื่อที่จะได้มีการสรุปฟ้องคดีเร็วนี้

เดี๋ยวไปเคารพทงชาติก่อนใช่ไหม

โอเคเดี๋ยวช่วงหน้าศึกถุงเงิน

ยังคงร้อนแรงยังไม่จบนะฮะ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับเรื่องของทนายตั้มแล้วก็คุณชูวิทย์

คืออย่างนี้นะฮะก็เป็นประเด็นที่มันเปิดมาตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ก่อน
เรื่องราวของศึกถุงเงินนะฮะ
ระหว่างทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดข้ามรุ่น
ขึ้นไปชกกับคุณชูวิทย์กมลวิสิทธิ์นะครับ
โอ้โหเรื่องนี้เป็นประเด็นที่เรียกว่าถล่มทลายเลยนะฮะ

อยู่ฝั่งคุณชูวิทย์กันทั้งนั้นเลยนะฮะ
คือประเด็นมาเริ่มจากการที่ทนายตั้มเองได้มีการโพสต์นะฮะ

ก็คือพูดไม่ตรงกัน
ในมุมของทนายตั้มบอกในถุงเงินสองถุงเนี้ยนะฮะ
มีถุงเนี่ยนะถุงละห้าล้านนะฮะ

ฝั่งคุณชูวิทย์นะฮะหลังจากที่ทนายตั้มออกมาพูดแบบนี้

จริงแล้วถุงนี้ถุงละสามล้านบาท
แล้วที่สำคัญได้มีการนำเอาถุงละสามล้านสองถุงเนี่ย
ไปบริจาคให้กับโรงพยาบาลสองโรงพยาบาล
ก็คือสิริราชกับธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติเรียบร้อย
เนี่ยนะฮะ หลังจากนั้นนะครับ

เชื่อว่าน่าจะมีมากกว่านั้นเนี่ยนะครับ
แล้วหลังจากนั้นคุณผู้ชมครับทางฝั่งของทนายตั้มเองเนี่ยก็เข้าวัด
ไปวัดที่เชียงใหม่แล้วก็ปรากฏว่าไม่ได้ไหว้อย่างเดียว
แต่ทนายตั้มกลับมีพูดลักษณะเหมือนแช่งเป็นการสาบแช่ง
ไปถึงบุคคลที่เหมือนกับเนี่ยที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้ครับ
ใครที่เคยรับเงินชั่วของแก๊งสารวัตรสัว
แทร่งทำเป็นโจรกลับใจรับผลกรรมโดยยึดทรัพย์หมดตัว

เพราะว่าสังคมบอกว่าเฮ้ยมันใช่เหรอ
ในเมื่อคุณเองเข้าวัดทำไมกลับ ไปนั่งสาปแช่งคนอื่นเขา

มันปวดหัวใจชาวพุทธศาสนิกชนเหลือเกิน
เนี่ยนะฮะคือหลังจากนั้นทนายตั้มก็ได้มีการออกมาขอโทษ
แล้วก็บอกเดี๋ยวจะมีการแถลงข่าวในวันจันทร์ก็คือตอนเช้าวันนี้นะฮะ
ถึงประเด็นต่อเนื่องว่าพรุ่งนี้ผมจะเปิดเรื่องนี้เรื่องนี้
เสร็จปุ๊บปรากฏว่าเรื่องราวเหล่านี้ยังไม่ทันจะได้เปิดอะไรออกมา
เมื่อคืนนี้คุณชูวิทย์ได้มีการโพสต์ภาพนะฮะ
ใช่ไหม นี่นะ ใช่ก็เป็นบริษัทของ
ค่าจัดงานแถลงข่าวสามแสนบาท เนี่ยนะครับ
เป็นค่าจัดงานแถลงข่าวนะครับโดยมีการเขียนด้านล่างเอาไว้ด้วย
เนี่ยนะฮะบอกว่าบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากยอดเงินที่ได้รับ
อ่า เนี่ย นะฮะที่ เขียนเอาไว้ ก็ คือ มีมี สามแสนด้วยแล้วก็มี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากยอดเงินที่ได้รับอีก
คิดจากยอดเงิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้รับ
เนี่ยนะฮะ ประเด็นนี้เนี่ยคุณชูวิทย์ก็มีการโพสต์แถลงไป ไถไป
เป็นแบบนี้เกิดขึ้นนะครับ
ปรากฏว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาก่อนทนายตั้มจะมีการแถลงข่าว
คุณชูวิทย์กับทนายอนัญชัยชายเดชทนายความคุณชูวิทย์เนี่ยนะฮะ
ท่านเองก็เนี่ยได้ได้ไปที่ศาลนะครับ
แต่ไปที่ศาลเนี่ยจริงแล้วท่านไปเรื่องราวของ

เพราะคุณชูวิทย์เนี่ยได้มีการฟ้องคุณสันทนาเอาไว้นะครับ
เรื่องการฟ้องเท็จต่างแจ้งความเท็จต่างนานา
คือเรื่องนี้เนี่ยนะฮะทางฝั่งของทนายอนัญชัยชัยเดชนะครับ
ในฐานะที่เป็นทนายความคุณชูวิทย์ก็เลยเปิดเผยบอกว่า

ทางฝั่งของทนายก็ได้บอกคุณชุวิตแล้วว่า

ไม่อยากให้พูดถึงทนายตั้มสิทธาอีกแล้ว
ถ้าหากทนายสิทธาให้สัมภาษณ์พาดพิงอีก
ก็จะดำเนินคดีทั้งแพ่งแล้วก็อาญา
โดยจะมีการเรียกเงินทนายตั้มเนี่ยนะฮะ
ครั้งละหนึ่งร้อยล้านบาทหรือกรัมละหนึ่งร้อยล้านบาทต่อครั้ง
สำหรับ การเรียกเงินค่าแถลงข่าวสามแสนบาทเนี่ยนะฮะ
ในมุมของทนายอนัญชัยมองแล้วเนี่ย

ถ้าการแถลงข่าวมันเป็นประโยชน์และเป็นความจริง
ก็แล้วแต่ลูกความนะฮะว่าลูกความนั้น
จะยอมจ่ายหรือไม่จ่ายก็แล้วแต่เขา
อันนี้ตนเองก็มองว่ามันก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับ
เนี่ยนะแต่ไอ้การที่ว่าอ้างว่าเป็นทนายประชาชน
แต่ไปเรียกเงินประชาชนเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันก็ไม่เหมาะสม
อันนี้ทนายอนัญชัยท่านก็บอกไว้แบบนี้นะฮะ
ส่วนเรื่องของการรับเงินที่ทนายสิทธาระบุบอกว่า
อย่าลืมว่าคดีอาญานั้นใช้ประจักษ์พยานเป็นหลัก
ไม่ใช่ดูพยานแวดล้อมหรือพยานบอกเล่า
สิ่งที่ทนายสิทธาพูดคือพยานบอกเล่าก็พูดแต่ว่า

ซึ่งต้องฟังด้วยความระมัดระวัง
คดีนี้ทนายสิทธาก็ไม่มีส่วนได้เสียอะไร
ก็อยากให้คิดตามว่าหากเจอกันในชั้นศาลจะโดนซักค้านยังไง
และสิ่งเหล่านี้เนี่ยใช้เป็นพยานหลักฐานได้หรือไม่
ตนไม่อยากให้วิชาชีพทนายความต้องมาเสียหาย
เพราะทนายความต้องว่าความในศาลไม่ใช่โซเชียล

เมื่อมีอาชีพทนายก็ต้องใช้กฎหมาย
ตนไม่คิดว่าทนายความจะคิดเงินค่าแถลงข่าว
ดังนั้นสภาธนายความหรือสื่อมวลชน
ควรจะพิจารณาส่วนเงินบริจาคจำนวนหกล้านที่ทางโรงพยาบาลเนี่ยคืนมา
อยากให้ติดตามว่าวันพรุ่งนี้ตนเองนั้นจะเอาไปให้ใคร
ตอนนี้มีกระบวนการพยายามที่จะปิดปากตน
ใครฟ้องมาผมก็ฟ้องกลับ

ฝากไปบอกหมารอบกัดว่า

และใช้ของแบรนด์เนมอยู่บ่อย

เอาอย่างนี้ดีกว่านะ

กองเงิน หกล้าน

คุณอยากจะพูดอะไรพูดเลย

เงินล้านสองล้านสำหรับผมเนี่ย

ก็เรียกค่าท่านแถลงข่าว

ทนายเดี๋ยวนี้มันเรียกค่าแถลงข่าวกันได้

เดี๋ยวพรุ่งนี้ รอติดตาม

ว่าคุณชูวิทย์ก็ได้มีการแถลงข่าวเอาไว้
ตอนประมาณสักแปดโมงครึ่งถึงเก้าโมง

แถลงเหมือนกัน อ่าแถลงเหมือนกันนะฮะ สิบโมง

ที่ทางคุณชูวิทย์ได้มีการโพสต์ลงมา

รับเงินจริงแต่ไม่ใช่ทุกคดีโดยเงินดังกล่าวจะไปใช้กับทุกคนที่ถูกฟ้อง
ไม่ใช่เพียงตนเท่านั้นหมายความว่าไง เงินดังกล่าวจะไปใช้กับทุกคนที่ถูกฟ้องเหรอ อืม กับหรือหรือ
อ่านตามเนื้อข่าวที่ส่งมาอย่างนี้นะต้อง บอกกันนะไม่รู้ผิดถูกยังไงนะ เออ กับทุกคนที่ถูกฟ้อง
ไม่ใช่เพียงตนเท่านั้นยกตัวอย่างคดีความขัดแย้งในครอบครัวอดีตรองนายก
ดังนั้นจึงคิดค่าแถลงข่าว การติดตามเรื่องโดยทำในรูปแบบของใบเสนอราคา
ยืนยันไม่ได้เงินจากการแฉเรื่องนายชูวิทย์รับเงินหกล้านบาท
เพียงแต่ตนทราบข้อมูลมาโดยจะยังเรียกเก็บเงินต่อไป
เพียงแต่ต้องเปลี่ยนถ้อยคำจากการแถลงข่าวเป็นค่าดำเนินการติดตาม
ส่วนเรื่องการเปลี่ยนรูปลักษณ์และรสนิยมการใช้ชีวิตตัวเอง
ก็เพราะตัวเองนั้นตอนนี้เนี่ยที่คนมาพูดถึงว่า
ก็เพราะตัวเองมีฐานะมากขึ้นก็เหมือนกับเปลี่ยน
อายุมากขึ้นก็ใช้ได้ของดีได้มากขึ้น
มีแค่คดีหนึ่งคดีรองนายก
อีกอันหนึงก็คือคดีทหาร
ที่ไปตามไล่ยิงคนที่ผมให้ทุกคนเนี่ยมาเอ่อที่นี่
ก็ไปดูรถที่ผู้เสียหายเนี่ย
เขาถูกไล่ยิงเคสนี้ผมไม่ได้เก็บเงิน นะครับ
เหตุผลที่ทำไมผมบางเคสผมต้องเก็บเงิน บางเคสผมต้องไม่เก็บเงินเพราะอะไร
ผมไม่ใช่ว่าไปบอกเขาว่าไอ้นี่คือค่าแถลงข่าว แล้วไม่ให้พี่ๆนักข่าวมาเรียกสื่อมวลชน
ผมไม่เคยให้ตังค์พี่เลยสักคน ไอ้ที่ผมเก็บค่าแถลงข่าวเนี่ย
เพราะว่าบางเคส เราสู้คนมีอิทธิพลนะครับ แล้วก็เคสเหล่านี้เนี่ย เขาฟ้องกลับผมแน่
แล้วไอ้ค่าใช้จ่ายที่เวลาผมโดนฟ้องแล้วเนี่ยผมจะทำยังไงแล้วผมจะไปเบิกกับลูกความอีกรอบเหรอไม่ใช่
ผมก็คิดไปเลยว่าเรื่องนี้ ผมถูกฟ้องแน่นอน ผมขอคิดเนี่ยแหละค่าแถลงข่าวแล้วก็ติดตามเรื่องทั้งหมดเนี่ย
เป็นจำนวนเงินเท่านี้เท่านี้แล้วแต่ว่าผมหนักแค่ไหนกับเรื่องนั้น
ผมไม่เคยไปไถ นะครับไม่เคยไปไถว่าเฮ้ยต้องเอามาให้ผมเพื่อผมจะจัดแถลงข่าว
ผมทำเป็นใบเสนอราคานะ พี่ชูวิทย์ พี่ชูวิทย์เคยทำธุรกิจสุจริตหรือเปล่านะครับ
ของผมไม่ได้ไปมุบมิบเอาเงินกันพอจับได้แล้วถึงรับสารภาพนะ
ผมทำเป็นเอกสารใบเสนอราคาไป คุณจะ คุณจะมาทำกับผมหรือไม่ทำกับผม มันเป็นสิทธิ์ของคุณ
ผมยอมรับเลยผมมีเงิน นะครับและการที่มีเงินของผมผมจะพาลูกเมียผมครอบครัวผมไปเที่ยวนะครับ
ไปซื้อของดีๆให้ใช้ที่เขาอยากได้เนี่ยผมทำเพื่อครอบครัวผมมันผิดไหม ผมไม่ได้เอาเงินไปเลี้ยงหนูนะ
นี่คือมุมของทนายตั้มนะครับในตอนที่ได้มีการให้สัมภาษณ์ หรือการแถลงข่าวอืม
เพราะว่าตัวนักข่าวเองเนี่ยก็ถามทนายตั้มเนี่ยไปหลายดอกเหมือนกันนะฮะอย่างเช่นกรณีที่ว่ามีการเก็บค่าแถลงข่าว
แบบนี้จะทำให้ทางฝั่งของสื่อมวลชนเขารู้สึกผิดหวังไหม นะฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเหมือนกับ เรียกสื่อไปเออนี่นะ
แต่ในมุมกลับกันคุณไปเก็บเงินคนอื่นเขา อันนี้สื่อก็งงเหมือนกัน นะว่าอ้าวแล้วอย่างนี้จะทำยังไง
ทนายตั้มก็เลยบอกว่าเอออันนี้ก็อาจจะไม่ดีแหละในการที่ใช้คำพูดแบบนี้เดี๋ยวจะเปลี่ยนใหม่ละ เอา
ใช้คำนี้ ใช้คำว่าค่าดำเนินการ ใช้คำว่า อ้าว ค่าดำเนินการในอนาคต เป็นค่าเหมือนแบบว่าถ้าเกิดเขามีการถูกฟ้องร้องในอนาคต
ที่เขาพูดมาคือค่าที่ผ่านมาแล้วถูกต้องไหม ไม่ได้ในอนาคตในอนาคตก็อาจจะไม่เก็บแล้วก็ได้มั้ง ใช่
ไม่เขาเขาลักษณะเขาเขาจะเป็นเหมือนประมาณว่าเขาอาจจะถูกฟ้องร้องในเคสบางกรณีเขาเลยต้องมีการเรียกเก็บเงินเอาไว้เพื่อที่จะ
โอเคถ้าเกิดว่าไปเจอคดีที่ต้องมีการบอกว่าทำกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนที่มีอำนาจเนี่ยเขาอาจจะถูกฟ้องกลับ
เขาจะต้องมีการเรียกเงินนี้ออกมาเพื่อที่ เตรียมตัวไว้เพื่อถ้าเขาจะถูกฟ้องเขาเลยบอกเขาจะเปลี่ยนคำใช้คำใหม่ เตรียมตัวไว้
แต่แน่นอนครับทนายตั้มเองก็ยังมีพูดพาดพิงไปถึงทนายหญิงคนหนึ่งใช่ไหม รถเมย์ ว่าไง ใช่ มี พูดถึงทนายผู้หญิงคนหนึ่งเหมือนกันบอกว่าก็มีการแบบว่าเรียกเก็บเงินเหมือนกันเวลาต้องไปออกรายการหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ กลายเป็นประเด็นคนก็ไปหาอีกอ่า คือ
ใช้คำว่ารายการโหนกระแสเลยแหละ อ่านะคือทนายตั้มเนี่ยนะฮะก็ในระหว่างที่สัมภาษณ์เนี่ยทนายตั้มเองก็ได้มีการพูดพาดพิงไปถึงเรื่องราวเรื่องราวหนึ่งบอกว่าผมเองเนี่ยไม่เคยเรียกเงินนะในการที่จะไปนั่งในรายการไหนก็ตามแต่ไม่ไม่ไม่เหมือนทนายผู้หญิงคนหนึ่งที่เคยไปออกรายการโหนกระแสแล้วก็ไปเรียกเงินเขาสามคนไหน อ่า อืมแสนบาทอ่าเนี่ยนะครับ

รายการไม่ได้ไปเก็บนะ แต่ทนายหญิงก็เอาฟังอีกทีฟังอีกทีไอ้น้ำเปิดอีกทีเอาให้ชัด อืมตัว ทนาย
ผมเคยได้ยินข่าวมาทนายผู้หญิงคนหนึ่ง เก็บเงินค่าไปรายการโหนกระแสครั้งละสามแสนบาท อันนี้ลองไปถามคุณหนุ่มกรรชัยดูนะครับ อันนี้ไปออกรายการนะครับ ไม่ใช่มานั่งแถลงแบบผม อันเนี้ยออยยิ้มออยรู้ ไม่รู้ ทนายครับทนายครับ อ่าทนาย
ใช้คำว่าเก็บเงินค่าออกรายการโหนกระแสเก็บเงินค่าไปออกรายการคือทนายผู้หญิงคนหนึ่งไปเก็บเงินค่าไปออกรายการโหนกระแส
เนี่ยนะฮะ ยังไงอะ บอก ให้มาถ่ายพี่หนุ่ม ก็แสดงว่าทนาย เก็บแสดงว่าทนายเก็บไม่ใช่รายการเก็บ อะไรนะ รายการไม่ได้เก็บรายการไม่ได้เก็บเออรายการไม่เคยเก็บเงินเลยแม้แต่บาทเดียว คือใครจะมาออกก็คือเราคัดเลือกมาเลยแต่ว่าแต่ว่าพอทนายตั้มพูดแบบนี้ปั้งเนี่ยคือถ้าคนฟังไม่ดีเนี่ย มันจะฟังเป็นสองแบบ ถูกป่ะฮะแต่ถ้าความชัดเจนและเปิดฟังกันให้ให้เหมือนที่เปิดเมื่อกี้ ค่ะ

พูดว่าเอ้ยคุณหนุ่มเนี้ยมีเขาไปออกรายการหนกระแสมาแล้วเขาก็เหมือนไปถูกทนายความท่านเนี้ยเก็บเงินจริงหรือเปล่าอืมอ่าแต่ไม่ได้เกี่ยวกับรายการนะหมายถึงคนนี้เขาไปเก็บเนื่องจากเป็นค่าวิชาชีพเป็นค่าอ่าเหมือนกับค่าเสียเวลาเขาอ่ะค่าติดต่อประสานงานค่าไม่ใช่ค่าติดต่อประสานงานไม่ใช่ค่าไม่ใช
คือเหมือนกับเป็นเงินเป็นเงินแบบเสียค่าเสียเวลาที่เขาต้องไปออกรายการด้วยอะ นึกออก ไหมพูด ง่ายๆเหมือนกับไปค่าเหมือนกับเขาไปด้วยอย่างเงี้ย คุณก็ต้องจ่ายเงินให้เขาอะเพราะเขาทิ้งงานเขาไปแล้วไปออก แต่ คือเก็บเขาสาม แสน รวมไปมีค่านู้นนี่อีกนิดหน่อยๆก็ตกประมาณสามแสนห้า ไอื มอ๋ออ่า นึกออก อืม ไปออกรายการอย่างเงี้ย เหรอสาม แสน โอ้ ม่ใช่สามแสนนะสามแสนห้าจะได้ยินมา ทีนี้พอทนายตั้มพูดเรื่องนี้ขึ้นมาปั้งเนี่ยอืม
นอนครับว่า มันคง ทนายความหญิงคงมีไม่กี่คนหรอก หนึ่งในนั้นก็คือทนายนิด้า ทนายนิด้าวันนี้ก็ต่อสายมาคุยกับผมเลย ทนายบอกไม่ใช่หนูแน่นอนผมถามแกก็บอกว่าทำไมพี่ตั้มถึงทำแบบนี้ทำไมถึงไม่พูดถึงแกแบบนี้เนี่ยนะฮะทนายตั้มหลังจากออกมาแถลงข่าวนะครับทนายนิด้าก็บอกว่าหลังจากตนฟังแถลงโอ้ ข่าวทนายตั้มนะครับซึ่งมีการพาดพิงถึงทนายหญิงคนหนึ่งและไปเรียกเงินลูกความไปออกรายการ

ไม่เคยเก็บไม่เคยเก็บแต่ยอมรับผมยอมรับวันนี้ผมก็ยอมรับอีกทีแล้วคราวนี้จะยอมเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งว่ายอมรับนะว่ามีคนที่ติดต่อมาออกรายการจริงขอออกขอออกโดยการจะขอซื้อเวลารายการที่จะออกจ่ายเงินให้จะจ่ายเงินให้เพื่อขอมาออกค่ะแต่ผมดูบริบทของบุคคลหลายหลายคนที่เคยจะมาออกแล้ว
ผมรู้สึกว่ามันเป็นการมาฟอกตัวผมก็ ไม่เอา ผมผมผมไม่ผมไม่สนับสนุนเรื่องเรื่องนี้อยู่แล้ว อ่าผมไม่สนับสนุนเรื่องนี้อยู่แล้วแต่ อ่าจะมีก็เฉพาะเป็นลูกค้า ที่ จะมาออก รายการขายของอะไรอย่างเงี้ยเราชัดเจนเพราะเรา ก็ขายของเพราะไม่มีเงินเข้ามาเพื่อขายของอืมอืม ค่ะ อืม ค่ะ ขายของ อยู่แล้วอะ ค่ะ รายการก็อยู่ไม่ได้ ถูกป่ะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าจะซื้อมาในลักษณะว่าขอไปชุบตัวหน่อย ขอให้พูด อืม เหมือนที่เราเคย บอกเนาะ

มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นไหมอะมีไหม อะมีไหม มันมี มันมีหลักฐานอยู่ใน มือผมก็มีแต่บางครั้งเนี่ยผมก็แบบอย่าให้ต้องเป็นมันไม่ใช่เรื่องของผมไงมี ก็คือพอไปเช็คจริงๆเอามี อืม
มันเป็นเรื่องที่คุณก็ต้องไปเคลียร์กันเองใครเสียประโยชน์คุณก็ออกมามาเรียกร้องความเป็นธรรมเอง อืม
บางทีเขายังไม่ได้ออกมาเรียกร้องความเป็นธรรมแต่ผมออกไปพูดก่อนผมว่ามันก็ไม่ใช่ อืม
ถูกไหมค่ะเพราะเรื่องเนี้ยถ้าจะบอกว่ามีคนถูกเรียกเงินไอ้คนถูกเรียกเงินน่ะ
ก็ต้องออกมาพูด ตราบใดที่เขายังไม่ออกมาพูด แล้วผมไปพูดก่อนว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้ อืม
บางครั้งมันก็ไม่ใช่ ถูกไหม อะอย่างเรื่องเนี้ยอย่างนิด้าเนี่ยบอกว่า
ให้ไปตรวจสอบเดี๋ยวผมก็จะไปตรวจสอบให้ว่ามันมีจริงไหม
แต่ผมก็บอกนิด้าไปแล้วว่าในเบื้องต้นเนี่ยมันมีมันมีคนที่พูดมาหนึ่ง สอง สาม สี่แบบนี้
สมมุติเป็นลูกความอย่างเงี้ยหนูต้องหนูเชื่อใจได้ไหมว่าหนูได้ออกรายการพี่หนุ่มไม่ได้
หนูจ่ายสามแสน ไม่ใช่อ๋อเนี่ยในกรณีแองจี้จะถามลักษณะ
ส่งบินไปเรียกเก็บเงินเขาว่านี่คือค่าเสียเวลา
คือไปเรียกเก็บตามที่หลัง ก็คือตอน
ไปแล้ว แยกย้ายไปแล้วไม่ได้เกี่ยวอะไรกับทางผมไปแล้ว รายการ

ค่าเสียเวลาของเขาหรือเปล่าอะไรเราก็ไม่รู้ไง
แต่มันมีไอ้กรณีนี้เกิดขึ้นจริง
ค่ะ อืมอ่าหลักฐานผมมีอยู่ ผมมีอยู่แล้วผมก็สามารถคุยกับตัวตนเอ้ย
ต้นตอได้ แต่ผมอยากให้เขาพูดเอง อืม
ผมไม่อยากพูดมันไม่เกี่ยวกับผม เออ อืม
แต่ประเด็นที่มันจะมีบางคนที่พยายามจะมาปั่น
ผมยืนยันว่าไม่มีผมไม่เคยรับเงินใครโหนกระแสก็ไม่เคยรับเงินใครเพราะมันเป็นเรื่องไม่ต้องพูดถึงจรรยาบรรณหรอก
พูดถึงพูดถึงเขาเรียกว่าอะไรอะ สันดารผมไม่มีอะ
ที่จะไปเอาเงินของใครไปโกงใครไปอะไรยังไงผมไม่เคยโกงใครนะฮะ
แล้วก็ไม่เคยไปเรียกเก็บเงินใครบนความเดือดร้อนของเขา เขาเดือดร้อนแทบตายอยู่แล้วยังไปเก็บเงินเขาอีกนี่ผมว่า
ความเป็นมนุษย์ก็ไม่มีแล้วล่ะถ้าไปทำอย่างนั้นผมไม่เคยทำ
ผมชัดเจน ถ้ามีก็เอาออกมา แต่มันก็จะมีแบบบางบางเพจนะ ใช้บางคนนะ ค่ะ ค่ะ
ผมขออนุญาตยืมคุณชูวิทย์มาพูดหน่อยได้ไหมสำหรับบางเพจที่มาพูดกับผมแบบเนี้ย
บอกว่า กูไม่กลัวมึงหรอกไอ้หมารอบกัด

ที่จี้ถามเนี่ยเมื่อกี้คือหมายถึงว่าชัดเจน

เงินเท่านี้แล้วออกรายการได้อันนี้ก็เป็นไปไม่ได้เช่นกัน

นั่นแหละเพราะเคสทุกเคสพี่หนุ่มเลือกเองไง
พี่หนุ่มดูเอง ดู เคส หมดว่าจะช่วยเหลือเรื่องอะไรบ้าง ใช่ เพราะส่วน ใหญ่จะต้องมาผ่านผม

ผมก็จะเป็นคนที่ดูว่าเออเฮ้ยแบบ
จะยังไงควรจะไหมหรือไม่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าประเด็นไปเรียกเงินผมยืนยันไม่มีแน่นอน
แน่นอนนะครับแต่ว่าไอ้กรณีแบบเนี้ย

ไตพงไตพบก็ถึงขั้นออกมาบอกเลยว่า

ว่าได้มาออกรายการอะทุกรายการโดนหมด แต่อยู่ที่ว่า พวกเรามีช่วงขายของพออยู่แล้ว ค่ะ
คงไม่น่าด้านมา ขายทั้งรายการหรอก เอาแค่ถ้าสมมติภาษาชาวบ้านนะนะอืม อืม ใช่อืมอืม
ก็เหลือให้คนทำทีวีได้ทำคอนเทนต์กันบ้างเถอะไม่ใช่โอ้ขายทั้งวันทั้งคืน
เราก็คงไม่ทำกันหรอกจัญญาบันพวกเราทำกันขายของแค่นี้ก็หน้าด้านพอแล้ว
ถูกไหม ดูสิอะนะเรื่องนี้เราเคลียร์เป็นประเด็นไปแบบนี้เนาะ
จะได้แบบว่าชัดเจนกันไปนะคะเอาไปดูอีกกรณีหนึ่งเรื่องของการเสียชีวิตของชายอายุห้าสิบเอ็ดปีค่ะ

ทีนี้ตัวญาติเองเขาก็มีความติดใจ
บอกว่าโทรเรียกหนึ่งหกหกเก้าไปแล้ว
รอต้องห้าชั่วโมงจนเสียชีวิตที่ห้องเลย
ญาติเองเขาก็แบบค้างคาใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะว่าตอนโทรไปแจ้งผู้ตายยังคงมีสติเป็นอย่างดีนะคะ
ทางด้านญาติของผู้เสียชีวิตก็เปิดเผยบอกว่า
ผู้ตายเนี่ยคลานออกมาจากห้องออกมาขอความช่วยเหลือ
ญาติเองเขาก็เลยโทรสายด่วนหนึ่งหกหก
ตอนนั้นผู้ตายยังมีสตินะคะถามตอบรู้เรื่องทุกอย่างเลย

ญาติเองก็แจ้งไปปลายสายบอกอาการของผู้ป่วย

เก้า เนี่ยค่ะเขาก็มีการสอบถามเส้นทางที่จะเข้าไปรับ
บอกว่าซอยเนี่ยมันเข้ายากลำบากไหม

โดยปลายสายเป็นเสียงผู้ชายรับสายนะคะ
ก่อนจะมีการโอนสายไปให้ผู้หญิงรับสายต่อ
ในระหว่างที่รอเนี่ยค่ะก็มีคนรู้จัก
ยืนรอรับรถพยาบาลอยู่ที่หน้าบ้าน

ให้รถมาไวหน่อยได้ไหมไม่ไหวแล้ว
จึงโทรศัพท์กลับไปย้ำอีกรอบว่า

และทางเสียงผู้หญิงที่รับสายก็แจ้งกลับออกมา
บอกว่าได้แจ้งไปยังอาสาสมัครให้รีบไปที่เกิดเหตุแล้ว
พอเว้นระยะไปสักพักเนี่ยค่ะก็โทรไปถามอีก
จนสุดท้ายผู้ตายปวดหัวมาก
ดิ้นมานอนเสียชีวิตอยู่ที่หน้าห้องพัก
ผู้สื่อข่าวเองก็เดินทางไปที่วัดเทพสุธาวาสอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
ก็ไปพบกับมันดาของผู้เสียชีวิต อยู่ในอาการโศกเศร้านะคะ
มีเพียงญาติคนสนิทเข้ามาร่วมงานเท่านั้น แล้วก็จะมีการตั้งสวดพระอภิธรรมเนี่ย
จนกว่าคดีจะจบพร้อมกับบอกเจ้าหน้าที่ให้ชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้น
ก็จะยังไม่เผาศพบีดานะคะจนกว่าจะได้รับความเป็นธรรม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

ซื้อโฆษณา รายการอะ ถ้าจ่ายเงินสามแสนห้าสามแสนสามแสนห้า ขายโฆษณายังไม่ถึงเลย จีนต่อยเลยเหรอ อ่า อ่าอ่าอ่าอ่า ขายโฆษณายังไม่ถึงเลยคุณจะมาเสียค่าแขกสามแสนกว่าบาทเนี้ยหรือว่าไงหรือ มันไม่ใช่อะ สามแสนนี่พอๆกับค่าอีเวนต์ดาราซุปตาที่ไปออกแบบอีเวนต์เซ็นทรัล เวิลด์พารากอนเลยนะคือ คือในใน กรณีแบบ ในกรณีนี้นะในกรณีที่ ที่ ที่ที่มีบอกว่าเราไปจ่ายเงินให้เขาเพื่อให้เขามานะ ในกรณีนี้ก่อนนะ สามแสนกว่าบาทเนี่ยนะ อ๋อ ขายของยังไม่ ถึงเลยใช่ ค่ะ

กระแสอาหารจีนอย่างหม้อไฟหมาล่าเนี่ย

โดยสายกินหลายๆคนเนี่ย ก็ไม่พลาดที่จะไปรีวิวเช่นเดียวกับ
เขารับประทานหม้อไฟ นี่ไงห้วยขวางแถวห้วยขวางเนี่ย
เยอะสุด โดยเจ้าของทวิตเขาได้รีวิวทั้งรสชาติ
แต่โพสต์ที่สะดุดตาที่สุดเห็นเป็นใบเสร็จ
เนื่องจากใบเสร็จ เราอยู่ประเทศไทย
หากเปิดร้านจดทะเบียนในประเทศไทยอะอีกทั้งยังตั้งข้อสงสัยว่าเฮ้ย ร้านเนี้ยสรุปแล้ว
มีทะเบียนถูกต้องหรือเปล่าจดทะเบียนถูกต้องใน ประเทศไทย
ในประเทศไทยหรือเปล่าก็มีการไปค้นข้อมูลจากการจดทะเบียนของร้าน
พบว่าจดทะเบียนธุรกิจขายปีกแต่กลับมาเปิดร้านอาหารแบบนี้ได้เหรอ
คือตอนแรกจดทะเบียนเป็นแบบการขายปลีกอะแล้วก็ได้ยื่นภาษีถูกต้องหรือเปล่า
ซึ่งหลายคนก็ได้เรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้าไปตรวจสอบ

ไปไปลาวมานะทั้งเมืองเป็นเมืองจีนหมดเลย
คนจีนแม้กระทั่งเงินก็ใช้เงินหยวนอะ
แล้วเข้าไปทำธุรกิจ ใช่ออกจากลาวไป
แต่ใหญ่มากเลยนะสร้างตึกลาบ้านช่องเหมือนแบบอยู่ฮ่องกงเลยนะ
โอเค โอเคไป

ต้นชาติ รู้จักกับสุชาติ ต้นชาติ
ว่าแล้วเนี่ย ต้นชาติ
ต้นชาติแล้วมีลึงโผล่กลางลำต้น สุด มี ลึงอะไรนะ

รูปขึ้นมา รูปขึ้นมา

คือชาวบ้านเนี่ยในพื้นที่ตำบลหนองตะไก้

ลึงเธอ มันเป็นกิ่งไม้ไม่ใช่เหรอ
ชาวบ้านเกือบสิบคนเดินทางจากบ้านระยะทางเกือบห้าสิบกิโลนะฮะ

ถูกเครื่องเส้นไหว้อาหารขาวหวานน้ำแดงน้ำเขียวดอกไม้ถูกเทียน
จุดไปบูชาขอโชคขอราบเนี่ย

ให้กับต้นชาติที่ขึ้นอยู่กลางไร่มันสัมปะหลังของชาวบ้านเนี่ยนะครับ

แตกต่างจากต้นชาติทั่วไปคุณดูสิ
มันมีกิ่งเนี่ยยื่นออกมากลางลำต้น

ปกติคือมันจะมีลำต้นขึ้นไปเฉยอย่างนี้

กิ่งส่วนใหญ่มันจะต้องขึ้นไปข้างบนอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ

ยังไม่พังงาดหรือเปล่า โอ้ย

ที่ โผล่ ออกมาจากลำต้น งูตรง ไหน

มันคืออวัยวะเพศชาย นั่นไง

เขาก็เลยพากันไปขอโชคขอราบ
เนื่องจากในช่วงนี้เป็นช่วงโค้งสุดท้าย

เขาก็ไปถามนางสาวสมพร

เขาก็เรียกได้ว่าเทคอนกรีตทางเข้าสำนักสงฆ์อะ ค่ะ

ระหว่างเส้นทางที่จะเดินทางไปเนี่ยมีต้นชาติประหลาดเกิดขึ้นในกลางไร่มันสำปะหลัง
จึงถือโอกาสนำของเส้นไหว้ผ้าผ้าแพร่สามสีเนี่ยมาไหว้ขอพรหน่อย
เดินทางมาถึงปุ๊บโอ้โหประหลาดใจมาก
ออกมาจากลำต้นแต่กลับโค้งลงดินมองดูลักษณะคล้ายกับงูใหญ่
ประกอบกับว่าได้ข่าวแววว่าอันนี้เป็นเหมือนคล้ายกับงูใหญ่
อ่าพ่อค้าขายหอย พ่อค้าขายหอย อะไรนะคะ เขาเกิดอะไรขึ้นน่ะ
อยู่ที่อำเภอเสริงสางเขาขับรถผ่านแล้วเขาก็ขอพรจากต้นชาตินี้
ถูกรางวัลที่หนึ่ง โอ้ ก็เลยมากัน ตัวเองได้ยินว่าเขาถูกรางวัลที่
ต้องยกขบวนมากันหน่อย ห้าสิบกิโล เป็นความเชื่อของเขา
ถูก เลขที่ได้หลังจากการจุดธูป เป็นความเชื่อของเขา อ่า
สามห้าสอง สาธุ เก้าเก้า ข้าวต้มมัด
อยากกินข้าวต้มมัดมากเลยอะ ไปซื้อสิ จริงนี่อยากกินเลยเห็นแล้วอยากกินมากเลยอะ
อันนี้นี่มีเลขมาอยู่นี่ โค้ง สุดท้ายแล้วคุณผู้ชมเนาะ เออเออเออ นี่นะเออ
อีกอันนึงเนี่ยเดี๋ยวคนจะด่าผมได้ผมขออนุญาตเพราะผมเคยเอ่ยคำนี้ไปแล้ว
ยังยืนยันคำเดิมนะครับว่ามีบุคคลที่ผมยอมจ่ายเงินนะฮะ
ถ้ามาออกรายการโหนกระแสเนี่ย สามแสนถึงห้าแสนบาท อ๋อ
ถ้าเขาจะมาออกผมยินดีจ่าย อีเจี๊ยบเรียบด่วน ค่ะคือ
หูนี่พูดไปปรากฏ อืม ผมยังพูดคำเดิม
พูดคำเดิม นะฮะขอให้มาอีเจี๊ยบเรียบด่วนเปิดหน้าสัมภาษณ์ ใช่จ้ะ
ผมยอมเอาเงินเก็บของมายู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ทำไมไปเอาของลูกล่ะก็เก็บให้ลูกไงโอ้โหดูสิ
ก็จะเอาเงินของมายูเนี่ยเอาให้คุณไปเลยห้าแสน
ขอให้อีเจี๊ยบเรียบด่วนเปิดหน้าแล้วมานั่งคุยกับผม
คุณจะให้ผมคุยบนบกหรือในน้ำก็ได้ คุณบอกมาเลยหรือคุณจะคุยในบกในน้ำ
ทุกอย่างผมทำให้ได้หมดขอให้คุณมา เป็น คนเดียวที่จะจ่ายเออคนอยาก เห็นกันหมด
เป็นคนที่จะจ่ายไม่ใช่ทนายหญิงคนนั้นอะไรไม่ใช่นะ
คนเดียวคนนี้แหละที่จะจ่ายให้ พี่ก็ไม่เคยเจอพี่เจี๊ยบใช่ไหม
ไม่เคย ไม่รู้ ไม่รู้ว่าคือใครด้วย เป็นคนเดียวที่ไม่เคยรู้จริงจริงอันนี้
แต่ถ้าจะตามจริงจริงอะรู้ ไม่ตาม แต่ไม่ตามอะ
บางทีก็อยากจะให้เป็นพื้นที่ส่วนตัวของเขา โอ้ย จ้ะ ก็นั่นแหละ
อีเจี๊ยบเรียบด่วน อีเจี๊ยบอีเจี๊ยบเรียบด่วนนี่เขาทำเพจมานานขนาดไหนแล้วคะกี่ปีแล้วอะ โอ้โห
พักสักครู่เดี๋ยวกลับ เนี่ยทิ้งบอมไว้แล้วก็ไปดูสิ
โอเคเมื่อกี้นี้นะฮะก็คือยืนยันชัดเจนแล้วนะครับ

ใครลงขันเพิ่มอีกสามแสนนะ อีกสามแสน
ฮะ ผมจะไปขอสปอนเซอร์จากเนี่ย
ไลองไลโอต่างๆนานาจะไปขอสปอนเซอร์เขา
คนละสักสองหมื่นสามหมื่นรวมกัน
หลายคนแล้วผมจะเยินยอให้

จี๊ยบพูดมาแล้วว่าแปดแสนจะมาออกแล้ว อย่าดีแต่พูด

เพราะคนนี้ให้ค่าแต่คนที่ไม่ให้ค่าคือใครนะคะ
อย่าไปพูดสัมภเวสี อ้าว

บอกมาเลยมานะขอให้มา

อันนี้ต้องบอกลูกชิ้นยืนกินที่บุรีรำค่ะ
ต้องบอกว่าน้องลิซ่ามีการพูดถึงลูกชิ้นมาตอนนั้น
ก็ทำให้เป็นกระแสดังมากที่บุรีรำเนี่ยค่ะ
ก็มีการเปิดที่หลังสถานีรถไฟ

ขายดิบขายดีคือกลายเป็นการท่องเที่ยว
ไปเที่ยวกันเต็มเลยอะคน
ที่เขาส่งแบบว่าตอนนี้มีเฟรนชายอะ ใช่ค่ะ

แล้วมีแบบประมาณแบบหลายร้านมากที่อยู่ในบริเวณตรงนั้น
คือเลี้ยงกันติดติดกันเลยค่ะ
ดังนั้นต้องบอกว่าเขามีการร่วมจัดงาน
คล้ายวันเกิดครบรอบ ยี่สิบหก ปีให้กับน้องลิซ่านะคะ
โดยการจัดงานกลุ่มแม่ค้าลูกชิ้นยืนกินบุรีรำเนี่ย
เขาจะนำลูกชิ้นอย่างน้อยห้าร้อยกิโลกรัม
เอามาทอดแจกเลยให้กับผู้ที่มาร่วมงานตั้งแต่ตอนเช้าที่ผ่านมาเลย
นอกจากนี้ค่ะยังนำลูกชิ้นแล้วก็ผักแกล้มลูกชิ้นเนี่ย
คือกลุ่มแม่ค้ากับการท่องเที่ยวคือจัดงานให้น้องลิซ่าเลยค่ะ
ถึงขั้นบุรีรำต้องจัดงานลูกชิ้นยืนกินอะ
ใช่ ดังจริงคือกลายเป็นแบบว่าทุกคนไปบุรีรำตอนนี้ต้องแวะไปกินนะคะ
เพราะว่าน้องลิซ่าเนี่ยแกเป็นคนบุรีรำใช่ไหมฮะ

มดดำเป็นคนฉะเชิงเซาป่ะ อืม

เดี๋ยวทอดผ้าบังสกุลเขาจะไปทอดให้คุณด้วย
เป็นไงบ้าง มาปาด ปาดหน้านั้นมาคือใครคะ คืออะไร โอ้โห ปิดหน้าขนาดนี้เลย เจี๊ยบล่าสุดนะครับคุณดันในแห่งมิสทีน บอกว่ายอมจ่ายให้สามแสน ส่งมาแล้วนะฮะสามแสนบอกยอมยอมจ่ายสามแสนนะมิสทีน บอกว่า ครบแล้วสิถ้าอย่างนั้นน่ะ
จ่ายไปแล้วสามแสนนะฮะบอกว่าขอให้เจี๊ยบมานั่งสัมภาษณ์ในรายการ

รักษาคำพูดนะครับเจี๊ยบเรียบด่วนนะฮะ

เคลียร์ตัวเองตอนหลังนี้สาวกรี๊ดกระทิงกันเนอะ
เป็นอีกหนึ่งพระเอกที่แบบว่ามีชื่อไปเอี่ยวกับ

ยืนยันไม่ใช่ผู้ต้องหาตั้งแต่แรก

ถือว่าเป็นปัญหาที่หนักที่สุดในชีวิตเลยครับ

เมื่อเจอแล้วก็ต้องสู้ปัญหาเผชิญให้ได้

นี่ก็คือพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่ก่อนครบองค์ชาติ
สวัสดีฮะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สวัสดี ค่ะสวัสดีครับ สดกว่าไทย เพิ่มเวลา